มาดูเรื่องที่เราเกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ดีกว่านะคะ
เห็นคุณเป๊กกี้เห็นคุณบุ๋มปนัดดาค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าแดนเซอร์ของคุณแป๊กกี้เนี่ยค่ะ
นะคะถูกอดีตแฟนนุ่มรังความ
แล้วก็ตามทำร้ายร่างกายด้วยการบีบคอ
คือครั้งนี้เธอบอกว่าเกือบจะเสียชีวิตแล้วนะคะ
คุณเป๊กกี้ก็เลยไปช่วยเหลือแล้วก็ให้คุณบุ๋มพาไปแจ้งความค่ะ

เพราะว่าคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยคือเป็นแดนเซอร์ของเธอแล้วไม่ใช่ครั้งแรก
คุณบุ๋มนี่ต้องเข้าไปจับมือให้แบบสงบสติอารมณ์นะ

แดนเซอร์ของคุณเป๊กกี้เนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยเธอเล่าแบบนี้นะคะ
บอกว่ากับแฟนนุ่มคนนี้คบกันมาสี่ปี
ตลอดระยะเวลาสี่ปีถูกทำร้ายไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง
แล้วก็เลิกกันไปแล้วนะเมื่อปลายเดือนกันยายน
เพราะจับได้ว่าผู้ชายไปมีผู้หญิงคนอื่น
ปรากฏว่า สิบสาม พฤศจิกายนผู้ชายคนนี้กลับมาค่ะน้องมิ้น
เข้ามาในห้องเธอโดยเอากุญแจสำรองในไขประตูเข้ามา ค่ะ
แล้วตอนนั้นกำลังหลับอยู่ไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปเลิกกันแล้วนะ
ไล่ก็ไม่ยอมไปเพราะฉะนั้นก็อยู่ด้วยกันแบบนั้น
แต่ก็มีปากเสียงแล้วระหว่างนั้นก็ถูกทำร้ายตลอดค่ะ
จนกระทั่งนี้เมื่อวานนี้ตอนเช้านะคะ
ผู้ชายคนนี้เอามือบีบคอแล้วก็กดเธอนะคะลงกับเตียง
บอกโหดิ้นดิ้นสุดชีวิตเลยเพราะว่าเกือบจะขาดอากาศหายใจ
สุดท้ายผู้ชายเนี่ยยอมปล่อยมือแล้วเธอก็เลยทนไม่ไหวค่ะ
เอาเรื่องนี้ไปขอความช่วยเหลือจากคุณเป๊กกี้
ให้ช่วยพามาแจ้งความที่สนบางเขน
เอาผิดกับผู้ชายคนนี้ทีข้อหาทำร้ายร่างกาย
บุกรุกแล้วเมื่อกี้เห็นคุณบุ๋มอุ้มสุนัขตัวหนึ่งคือสุนัขตัวนั้นถูกทารุณ กรรมคือ ทุกครั้งท
ก็ไปแจ้งความเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งเคยแจ้งความเอาไว้แล้วเมื่อปีหกห้า
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยคือเตะสุนัขตัวนี้ชีวาว่าตัวนี้
ตายไปตัวนึง นี่ โอ้ย ตายไปตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็
นี่คือเหตุผลที่วันนี้คุณบุ๋มต้องพาแดนเซอร์คนนี้มาแจ้งความค่ะ
อันนี้เมื่อเช้านี้เอง เมื่อเช้าเมื่อเช้าทำอะไร
บีบคอร่องรอยที่เกิดขึ้นคือเมื่อเช้าเลย
อันนี้ก็น่าจะร่องรอยที่หนูพยายามแบบต่อสู้ดิ้นให้หลุดหลุดจากการบีบคอ เห็นเขาบอก

คิ้วแตกอะไรอย่างนี้เขาก็โดนเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้
แต่หนูจะทำเขาได้ยังไงเพราะว่าเขาบีบคอหนูในท่าที่
นอนอยู่กับที่นอนเขาเป็นคนดึงหนูแล้วก็กดบีบคอ
คุณเป๊กกี้บอกอย่างนี้ค่ะบอกว่ารู้มาตลอดเลยว่า
แดนเซอร์เธอถูกอดีตแฟนทำร้ายเป็นประจำ
แล้วจริงก็เคยพาไปแจ้งความแล้วสองครั้งนะคะ

เพราะฉะนั้นเลยต้องขอความช่วยเหลือจากบุ๋มปนัดดา
แต่ว่าคราวนี้ถ้าหากว่าเคลียร์กันกลับไปคบกันอีก
สงสัยช่วยอะไรไม่ได้แล้วคุณเป๊กกี้บอกแบบนั้นนะคะ
ส่วนบุ๋มปนัดดาเนี่ยบอกว่าไม่ว่าฝ่ายชายจะอ้างยังไงก็แล้ว
แต่แต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดเลยก็คือการทำร้ายร่างกายผู้หญิง
เธอก็เลยพาแดนเซอร์ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตร
และไปแจ้งความที่สนบางเขน
ตำรวจเตรียมจะเรียกฝ่ายชายมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
เขาขอร้องให้เป๊กช่วยบอกว่ารอบนี้หนูขอล่ะพี่ช่วยหนูเถอะ
ถ้าหนูยังอยู่ตรงนี้เขาต้องทำหนูตายสักวันหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาจะพยายามง้อกล้ามปูให้สำเร็จ
เดี๋ยวพี่รอดูกันเลย พวกพี่ เตรียมหอน เหมือนหมาแน่นอน ทุกคนจะเป็นเป็น หมาเออ คือ อืม

เอาพูดกันอย่างนี้นะคะว่าถ้าก้ามปูกลับไปอยู่ในจุดนั้น

ชีวิตตั้มปูคือนรกแล้วนะหลังจากนี้จะหนักกว่าเดิม
แล้วเขาจะทำเพราะล่าสุดคือบีบคอจนกระทั่งกล้ามปูเนี่ย
คือหมดลมแบบไม่มีไม่มีคือเอางี้ฟ้าสีเปลี่ยนแล้วอะ
จนกระทั่งต้องถีบเขาไปกระเด็นโดนข้างกำแพง
แล้วเขาก็โวยวายเขาก็บาดเจ็บเหมือนกันคือมันมึงเซ อ่าคุณเป๊กกี้ก็บอกว่าช่วยมาสอง
ครั้งเลิกกันมาสองครั้งแล้วนะคะแล้วก็ครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้ว